มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นวีรกรรมที่คงจะต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการนะคะ
เพราะว่ากรณีสาวประเภทสองนะคะรวมตัวกันนะคะแล้วไปยกพวกไปรุมทำร้ายคือผู้หญิงไปทำร้ายผู้หญิงหลายครั้งทีเดียวนะคะ
ล่าสุดเนี่ยผู้เสียหายจากสามเหตุการณ์คุณผู้ชม
รวมตัวกันนะคะเข้าไปแจ้งความบอกว่าจะเอาผิดให้ถึงที่สุดนะคะ
โอ้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำนะเนี่ย
มีการเอาคลิปเนี่ยมาแฉอยู่ตลอดเลยนะคะ
ว่าเขาก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกัน
นี่ขนาดเบลอยังรู้เลยว่ารุนแรงอะ
ใช่ไม่ใช่คนเดียวไงคือมีทั้งในกลุ่มนี้
มีทั้งสาวประเภทสองผู้หญิงจริงรวมกลุ่มกัน

บอกเนี่ยมือตบกลุ่มเดิมเลยที่จังหวัดพิศนุโลก
มีทั้งสาวแท้และสาวเทียมหกคนนะคะ
รุมทำร้ายนะคะสองพี่น้องฝาแฝดอายุสิบแปดปี
กระชากตัวจากห้องพักแล้วก็ ลุมทำร้ายอย่างบ้าคลั่งค่ะ
วันนี้ผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองพิศนุโลก

หนึ่งในผู้เสียหายก็คือนางสาวน้อย
บอกว่าสาวประเภทสองและพวกบุกรุมทำร้ายร่างกายเธอ
ตบตีและเอาไม้กวาดฟาดอย่างแรง
อ้างว่าหึงหวงอดีตแฟนนุ่ม
ทีนี้พี่สาวเธอเนี่ยอยู่ห้องข้างกันได้ยินเสียง
ก็เลยออกมาช่วยก็โดนทำร้ายไปด้วย
แล้วก็โดนขู่ว่าจะทำร้ายอีกตอนนี้ก็อยู่อย่างหวาดระแวง
นี่ก็คือเป็นกรณีหนึ่งที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความนะคะ
ส่วนความคืบหน้าคดีของนางสาวนิดนะคะ
นักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังหนึ่งในผู้เสียหาย
ที่ถูกยกพวกรุมทำร้ายเมื่อวันที่สองตุลาคม
อันนี้มีทั้งจิกผมกระชากหัวทั้งเตะและตบแบบไม่ยั้งนะคะ

คือถึงแม้ว่าเพื่อนของผู้เสียหายจะพยายามเข้าไปห้ามยกมือว่า

พอทำเสร็จก็แยกย้ายเพราะมีเสียงนกหวีดดังขึ้นมา
ทางภูมิกับสพเมืองพิศนุโลกบอกว่า
พนักงานสอบสวนจับกลุ่มและนำตัวผู้ต้องหา
ส่งฝากขังกับศาลจังหวัดพิศนุโลกแต่ว่าประกันตัวออกมาไงคะ
นี่ค่ะคาดว่าต้นเดือนพฤศจิกายนอายการจะยื่นฟ้องต่อสารข้อหา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์นะคะ
คดีบุกรุกเคหาสถานและคดีอื่นก็จะเร่งทำสำนวน
ให้เสร็จโดยเร็วยื่นเสนออายการฟ้องศาลต่อไป

ส่วนอีกคดีหนึ่งค่ะมีผู้เสียหายที่มีชื่อว่านางสาวหนึ่ง
อันนี้อายุสิบห้าปีก็ถูกสาวประเภทสอง
กลุ่มนี้ยกพวกรุมทำร้ายเหมือนกัน
นี่ไปไปทำเขาไปทั่วเลยเหรอ ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าเนี่ยยังสามารถก่อเหตุได้เรื่อย
ถูกจับก็ประกันออกมานะคะ
นี่คือภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน
เพราะว่าเขาบอกก่อนหน้านี้เคยมีปากเสียงนะ
กับหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
คือนางสาวหนึ่งเขาบอกว่าเคยมีปัญหากัน
กับหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ถูกเรียกลงมา
แล้วก็เนี่ยค่ะถูกทำร้ายร่างกาย

หนูไม่รู้อะค่ะหนูน่าหนูน่าจะมีประเด็นกับคนเสื้อส้มอะค่ะ

ทำไมถึงมีการยกพวกไปรุมทำร้ายใคร

ซ้ำซ้อนได้แบบนี้นะคะหลายครั้ง

พรุ่งนี้ค่ะผู้เสียหายรายนี้เขาจะไปพบกับตำรวจขอความเป็นธรรมนะ
เพราะว่าเขาบอกเขาเคยแจ้งความไว้แล้วแต่คดีไม่คืบอะค่ะ
คืบหน้านะคะอยากจะให้เอาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าโอ้ถ้าทำแบบนี้ก็คือไม่ต่างอะไรเรียกว่าภัยสังคมก็ได้ค่ะ
นะคะรุมทำร้ายคนอื่นไปทั่วนะคะผู้เสียหายตอนนี้เนี่ย
สามเหตุการณ์รวมกันสี่รายนะคะทั้งหมดอยู่ย่านเดียวกันเลย
ก็คือในหอพักซอยชนโคตำบลอรัญยิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
คือไล่เรียงกันมาเลยนะคะ โอ้โหข่าวต่อไปนี้